ไปที่กาฬสินธุ์ก็ฝนพรำๆเหมือนกันคุณผู้ชม ฮะผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะเอากับข้าวเอาอาหารไปให้คุณแม่ที่บ้าน ฮะ อ่า
จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้แป๊บเดียวกะว่าเข้าไปแป๊บเดียว เดี๋ยวออกมาเลยแล้วไปเลยเดี๋ยวกลับเลย อา
แป๊บเดียวนั่นแหละคุณผู้ชมคนร้ายมันมา
ของคนร้ายนะจอดไปปุ๊บแล้วผู้หญิงคนที่ซ้อนเนี่ยนี่เดินย้อนกลับมา
อ้าวหวานเลย เออแล้วทิ้งกุนเชียงไม่อะไรนี่ทิ้งกุญแจไว้ ฮะ
คือจะบอกว่าแป๊บเดียวไม่ได้ไอ้พวกนี้มันมีอาชีพเป็นโจร
มันตะเวนดูเห็นไหมมันขับดูปั๊บสังเกตอ้าว
พอเสียบกุญแจปั๊บจอดรถลงมาเอาเลยเห็นไหม เห็นไหม นี่ไง
เนี่ย เออ สบโอกาสเลยอะ ดีไม่ดีถ้าคันนี้ไม่โดนบ้านอื่น ถ้าจอดไว้ เออ
มันก็ดูเหมือนกันว่ามีเสียบไว้หรือเปล่า โอ้โหแล้วคุณแม่ท่านนี้ ครับ
ไม่ทันแล้วครับ วงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนเลยครับ
แล้วต่อมาเนี่ยทางหน่วยกู้ภัยอโศกจุดเมืองกาลสินก็โพสต์คลิปกับเหตุการณ์นี้ไว้ว่า
ระบุไว้นะบอกร่วมด้วยช่วยกันจับขโมยมาลงโทษ
เหตุเกิด สามสิบเอ็ด สิงหาคมเมื่อวานนี้ตอน
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีคุณผู้ชมเรามีภาพนิ่งให้ดูด้วยนี่นะ อืม
คนร้ายเนี่ยขโมยรถมอเตอร์ไซค์จากที่บ้านเหล็กตำบลเหนือ
ที่เจ้าของเนี่ยจอดไว้หน้าบ้านครับเอาบอกยี่ห้อบอกรุ่นหน่อย
หนึ่งกนเก้าศูนย์หนึ่งหกแต่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวคนร้ายมันจะถอดทะเบียนไปหรือเปล่านะ
ส่วนทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเนี่ยเป็นห้าขอไข่สฤษีกรุงเทพเก้าเจ็ดแปดศูนย์ครับ
ถ้าใครเห็นเบาะแสใครมีเบาะแสหรือใครคุ้นหน้าคุ้นตาคนร้าย
คุณผู้ชมเห็นเบอร์ไหมเราขึ้นเบอร์ให้แล้วนะโทรแจ้งได้เลยครับ
อันนี้เป็นเบอร์ของหน่วยกู้ภัยอโศกกาลสิน หรือว่าเบอร์ของเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ที่โดนขโมยไปก็ได้เหมือนกัน
ช่วยกันหน่อยคุณผู้ชมฮะโดยเฉพาะแฟนข่าวคนไหนอยู่กาฬสินธุ์นะ ไปถามเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
แต่ไม่ใช่คนที่วิ่งตามไปนะ เจ้าของรถชื่อคุณเปรมเป็นลูกสาวของคุณแม่ที่วิ่งไล่ตามมอเตอร์ไซค์ไปอะอืม ค่ะ
คุณเปรมเขาเล่าให้ฟังว่าอ๋อแม่หนูไปส่งข้าวให้คุณยายที่บ้านหลังนั้นแล้วฝนก็ตกปล่อยๆไง
คุณแม่ก็กะว่าจอดรถมอเตอร์ไซค์ปุ๊บรีบลงเอากับข้าวไปให้คุณยายปุ๊บแป๊บเดียว
ว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับขึ้นมาแล้วก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์จะได้กลับบ้านไป
แต่กลายเป็นว่าไอ้แป๊บเดียวนั่นแหละคนร้ายมันดันมาพอดีเลยครับ
เป็นจังหวะเดียวกับที่คุณแม่เดินกลับมาที่มอเตอร์ไซค์แล้วเห็นคนแปลกหน้าขึ้นคล่อม
แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ไปก็ไล่ไม่ทันแล้ว
คุณเปรมเนี่ยก็บอกว่าแม้ในคลิปจะเห็นเลขทะเบียนรถของคนร้ายชัดเจนนะ
แต่เธอไม่แน่ใจว่าคนร้ายมันจะเอาทะเบียนมาสวมหรือเปล่า

ใครเจอบ่อแสก็แจ้งมาได้ตามเบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะคุณผู้ชม
มีทั้งเบอร์ของหน่วยกู้ภัยอโศกกรสินครับ
เบิร์ตอ่านข่าวมานะเบิร์ตขออนุญาตขู่เลยนะครับ
เกรงใจเลยขู่เลยสำหรับคนที่ยังเสียบกุญแจไว้
มอเตอร์ไซค์หายเป็นอะไรที่ตามยากมากนะ
ใช่ ตามยากมากนะนะครับฉะนั้นอย่าลืมกุญแจทิ้งเอาไว้
อย่าสะเพราลืมกุญแจทิ้งไว้อีกเลย
กลัวว่าเดี๋ยวคนร้ายเนี่ยจะเอาไปถอดชิ้นส่วน
หรือไม่ก็เอาไปขายที่อื่นแล้วสิ